ไม้บรรยากาศความหนาวเย็นบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย รวมไปถึงบทเพลงพระราชนิพนธ์ลมหนาวของ
หลวงรัชกาลที่ เก้า ของเรานะครับที่เตรียมมาแบบนี้เพราะว่าวันนี้หลายพื้นที่ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับมีรายงานผ่านหน้าจอไทยรัฐ
ไปถึงทั้งใน เฟซบุ๊ก ด้วยนะครับบอกว่าโอ้อากาศหนาวจริงๆแล้วก็หนาวมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับ
วันนี้เรามาตรวจสอบกันนะครับต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้
ว่าปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดความหนาวเย็นก็คือมวลอากาศเย็นครับที่มี
แผลลงมาปกกลุ่มในเมืองไทยของเราตั้งแต่ค่ำวานนี้จากการ

ตรวจสอบเนี่ยนะครับวันนี้ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ
ทางตอนบนของภาคอีสานส่วนพื้นที่อื่นๆทั้งพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออก
สังเกตว่าเป็นสีเขียวครับก็คืออากาศเย็นสบายอุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบห้า องศาเซลเซียต
ก็จะมีอยู่บางจุดนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคใต้ตอนบน
อาจจะมีเหลืองแซมอยู่บ้างก็คือมีความชื้นเข้ามานะครับ
ทำให้อากาศนั้นอบอุ่นเล็กน้อยในช่วงเช้า
แต่ว่าวันพรุ่งนี้ยังมีโอกาสหนาวต่อครับเพราะว่าจากการตรวจสอบพื้นที่สีฟ้า
ก็คือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียต
ลงมาปกกลุ่มในหลายพื้นที่เลยนะครับก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคเหนือ
ส่วนพื้นที่อื่นทั้งในพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกก็กลายเป็นสีเขียวก็คืออากาศเย็นสบาย
คำนวณต่อไปนะครับในช่วงวันศุกร์จะพบว่ายังคงหนาวเย็นต่อเนื่อง
วันศุกร์เนี่ยนะครับพื้นที่ภาคอีสานอาจจะเริ่มอุ่นขึ้นบ้างเล็กน้อย
แต่ว่าพื้นที่ภาคเหนือครับจะหนาวในหลายพื้นที่นี่คือการคำนวณไปจนถึงศุกร์นี้นะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเป็นต้นไปไปจนถึงต้นปีหน้าก็คือวันที่หนึ่งเรายัง
คงได้สัมผัสลมหนาวแบบนี้ต่อไปโดยเฉพาะช่วงเช้ากับช่วงค่ำนะครับ
แต่ว่าบางจุดบางพื้นที่ช่วงกลางวันท้องฟ้าอาจจะโปร่งแดดอาจจะแรงเป็นพิเศษ

เคลื่อนที่มาประชิดบริเวณแนวชายฝั่งนะครับ
ของบริเวณประเทศเวียดนามครับ
จากความแรงของพายุลูกนี้ก็มีการดูดเอามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ

แผลลงมาแล้วก็ดูดเข้าสู่ศูนย์กลางของพายุลูกนี้
แน่นอนครับเมื่อมรสุมดังกล่าวนั้นมีกำลังแรง
ก็สามารถที่จะหอบเอาความหนาวเย็นจากบริเวณตอนบนเนี่ยนะครับ

โดยจุดแรกที่จะได้สัมผัสกับลมหนาวอากาศเย็น
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
ตั้งแต่เมื่อวานก็มีคนไลน์มาบอกนะครับว่า
โอ้โหภาคอีสานหลายพื้นที่เลยทีเดียว
มีลมแรงแล้วก็ลมหนาวตั้งแต่ช่วงหัวค่ำ
แล้วก็แรงต่อเนื่องมาจนถึงช่วงเช้าวันนี้
หลังจากนั้นครับลมหนาวก็จะแผ่ต่อไปในบริเวณพื้นที่ภาคกลาง
ภาคตะวันออกแล้วก็พื้นที่ภาคเหนือตามลำดับ
นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือครับ

เพราะว่านอกจากจะต้องเจอกับอากาศหนาวแล้ว
หนึ่งปัจจัยหนึ่งอิทธิพลที่จะต้องเจอกันก็คือเรื่องของฝนเองครับ
ซึ่งฝนจะถือว่าเป็นปัจจัยตัวสำคัญที่จะทำให้อากาศนั้นเย็นลง
โดยฝนดังกล่าวนั้นเกิดจากหนึ่งปัจจัยตอนนี้ที่เข้ามาเยือนครับ
เป็นปัจจัยที่มีชื่อว่าคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับ
ที่คุณผู้ชมเห็นกราฟิกสีฟ้าณขณะนี้
นี่คือการเคลื่อนที่ของคลื่นกระแสลมดังกล่าว
สังเกตว่ามีการเคลื่อนที่ในลักษณะของคลื่นนะครับ
เป็นกระแสลมที่พัดจากพื้นดินของเราเนี่ยนะครับ
ขึ้นไปบนท้องฟ้าสูงประมาณห้ากิโลเมตร

เร็วแรงแบบนี้จึงสามารถให้จะหอบเอาไอน้ำจากข้างล่าง
ลอยขึ้นไปข้างบนก่อตัวกลายเป็นกลุ่มก้อนเมฆเกิดขึ้น

ก็สามารถที่จะทำให้เกิดกลายเป็นกลุ่มฝนตกขึ้นมาได้
จะสังเกตว่าในช่วงวันพฤหัสวันศุกร์ครับ
จะมีการแผลลงมาแตะในบริเวณทางตอนบนของภาคเหนือ
ฝั่งตะวันตกนะครับจังหวัดแม่ห้องศรจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่ลำปาง
มีโอกาสเกิดฝนในช่วงดังกล่าวแต่ก็อาจจะตกไม่เยอะมากนัก
ในขณะที่สถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
หลังจากนี้เป็นต้นไปกลุ่มฝนนั้นจะถูกดูดเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำ
เกิดจากการสลายตัวของพายุนกเต็นนะครับ
ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก็จะลดลงเช่นเดียวกันครับ
แต่สิ่งสำคัญหน่อยนะครับสำหรับใครที่จะเดินทาง
หรือว่าใครที่จะเดินเรือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าในช่วง
คลื่นในบริเวณพื้นที่อ่าวไทยอาจจะแรงเป็นพิเศษ
ดังนั้นชาวเรือต้องเพิ่มความระมัดระวัง
ใครที่จะออกเดินเรือโดยเฉพาะเรือเล็กควรที่จะตรวจสอบสภาพอากาศ
แล้วก็ตรวจสอบประกาศเตือนภัยอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป
สภาพอากาศนั้นค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับ
บางพื้นที่อุณหภูมิระหว่างวันช่วงเช้าไปจนถึงช่วงค่ำเนี่ยนะครับ
ค่อนข้างแตกต่างกันดังนั้นดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ